ซีเกมครั้งนี้นะครับเหยี่ยวข่าวโต๊ะกีฬาอย่างคุณชู
เป็นนักว่ายน้ำวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ผ่านเวทีซีเกมมาแล้ว สอง ครั้งนะครับ ก็คือล่าสุดเนี่ยในซีเกม
ที่มาเลเซียได้เหรียญเงินนะครับ
ครั้งนี้เจ้าตัวลงแข่งขันรายการเดียวก็คือฟรีสไตล์ แปดร้อย เมตร
ตั้งเป้าไว้แค่ไหนนะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องกันครับ
มั่นใจที่ติดเหรียญไหม คือมันก็มีโอกาสสูงอยู่ที่จะติดเหรียญ
แต่ว่าถามว่าเรามั่นใจขนาดนั้นไหมเราก็ไม่มั่นใจเพราะเราไม่อยากจะประมาทคู่ต่อสู้
จะพยายามคว้าเหรียญให้ได้เหรียญทองแดงก็ได้แต่ก็จะพยายามคว้าเหรียญไปให้ได้
ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ติดตามเชียร์นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยหน่อยค่ะ
ก็ทุกคน ตั้งใจเต็มที่ค่ะซ้อมหนักมากๆแล้วก็อยากจะติดเหรียญให้คนไทยชื่นใจทุกคนเลยค่ะ
ส่วนอีกคนเป็นนุ่มหล่อที่สาวๆเห็นแล้วน่าจะหันมาเชียร์กีฬาว่ายน้ำกันมากขึ้น
ติดซีเกมครั้งแรกนะครับก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกผลักดันขึ้นมาจากระดับเยาวชนนะครับ
ฉลามหนุ่มดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมของสิงคโปร์ด้วยนะครับ
คราวนี้น่าจะว่ายทำลายสถิติตัวเองได้ครับแบบ ฝึกซ้อมมานานครับแล้วก็เต็มที่ครับผม
คิดว่าคราวนี้น่าจะดีครับ ฝากให้แฟนติดตามเชียร์หน่อยหรือเปล่าครับผมครับ
คุณอาบริยานี่จ้องจอไม่ตาไม่กระพริบเลย
เอาจริงถ้าไม่เป็นนักว่ายน้ำไม่เป็นในแบบยังได้เลยนะ
แล้วไม่ต้องบอกให้คนติดตามเชียร์คนติดตามเชียร์อยู่แล้ว
หมายในซีเกมครั้งนี้ว่ายน้ำตั้งไว้ที่สองเหรียญทองนะครับ
ล่าสุดยังไม่มีเหรียญทองแต่ได้มาแล้วสองเหรียญเงินกับหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ
วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันวันที่สามนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับ
ว่าเหรียญทองแรกของว่ายน้ำจะมาเมื่อไหร่นะครับ